สภาพ ทำไมมันพังทำไมมันระเนระนาดขนาดนี้คะ ฮะ

นี่อะไรอะหลังคาเหรอ โอ้โห

หน่วยเลือกตั้งเขาก็จัดในที่ที่มิดชิดแล้วนะ
ใช่นี่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสองเขตสี่ของสุโขทัยค่ะ
โอ้โหพายุฝนฟ้าขนองกระเบื้องหลังคาร่วงแตกแบบนี้ดูสิ

โต๊ะเก้าอี้กระดานรายชื่อ
ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยก็โดนแรงลมพัดแบบระเนระนาดเลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเองนะนะโอ้โหกระเบื้องตกใส่หัว
หัวปูดไปคนนึงอะค่ะตำรวจประจำหน่วยเองก็โดนกระเบื้องหลังคาตกใส่ขา
ก็ได้รับบาดเจ็บนี่นี่ตำรวจนายนี้เล่าให้ฟังว่าโอ้โหลมมันมาแรงมาก
แล้วก็เบื้องตกลงมาโครมมาใส่ขาผมเลย
ตอนที่เกิดพายุน่ะเป็นช่วงใกล้ จะปิดหีบเลือกตั้งแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันค่ะเพราะว่าลมมันแรงมาก
ต้องอุ้มหีบไว้ก่อน ยกหีบหนี
ยกหีบหนีแบบนี้เอาไว้ก่อน ใจเย็นเมื่อคืนเรานอนกันน้อย

เรายังอ่านออกเสียงถูกต้อง เออใจเย็น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอุปกรณ์ต่างที่สำคัญ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องยกหีบเลือกตั้ง

นี่ลมพายุมาอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีแต่ความเสียหายขนาดนี้นะ
คือเจ้าหน้าที่เขาจะนับที่อาคารอเนกประสงค์ต่อไม่ไหวแล้วล่ะ

ก็เลยย้ายอุปกรณ์ไปนับคะแนนที่โรงอาหารของโรงเรียนแทน
โรงอาหารไม่มีหลังคงหลังคาร่วงนะ
ก็สามารถนับคะแนนไปได้ปกติเรียบร้อยนะคะ
อาคารอเนกประสงค์ยังไม่รอดเลยใช่ไหมคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้

พินาศครับนี่หน่วยเลือกตั้งที่สิบและสิบเอ็ดเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมครับ
ก็เจอพายุฝนฟ้าขนองนี่แหละตอนสี่โมงครึ่งโอ้ใกล้ปิดหีบเลย
ก็พัดเต็นต์เนี่ยเสียหายไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนะ
ช่วยกันขนหีบเลือกตั้งไปยังสถานที่ปลอดภัยครับ
แต่บางส่วนมันก็เสียหายไปเช่นป้ายประชาสัมพันธ์ก็เสียหาย
จนไม่สามารถนับคะแนนที่หน้าหน่วยเลือกตั้งได้นะ

ไปนับอยู่ที่หน้าอบตบางแขมครับ
ใช้จุดนั้นนับคะแนนแทนนะนี่ชาวบ้านก็มาช่วยกันนี่
โอ้โหตอนมืดแล้วต้องเปิดไฟส่องกันแบบนี้ครับ
ส่วนที่อ่างทองคุณผู้ชมนับนับอยู่นับนับนับนับอยู่
พายุฝนตกหนักไฟดับหลายจุดเลย
ทุ่มหนึ่งครับอย่างหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง
อำเภอเมืองอ่างทองนับคะแนนเสร็จพอดีพอดี
กำลังเก็บหีบบัตรเลือกตั้งเลยและอุปกรณ์ส่งคืนกรกต.

โอ้โหกรรมการประจำหน่วยเอาไฟฉายส่อง
เอาไฟจากโทรศัพท์มือถือมั่งมาส่องสว่าง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไฟก็มาติดตามปกติ
ไม่มีข้อคอลหานะครับที่นี่ฮะ
ค่ะทีนี้พาไปดูที่เขตเลือกตั้งที่ยี่สิบ
เขตเลือกตั้งที่สองหลังจากปิดหีบหน่อยละกันค่ะ
ปรากฏว่าแค่คะแนนแรกก็นับผิดแล้วว่า
ทำไมอะกรรมการประจำหน่วยเนี่ยนับหีบ

บัญชีรายชื่อนี่บัตรสีเขียวใช่ไหม อืม
เอามานับที่กระดานของสอสอแบบแบ่งเขต

ขีดแรกปั๊บเนี่ยโอ้โหประชาชนประท้วงสิคะ
พอมีการท้วงปั๊บก็ต้องสลับหีบค่ะ
เอาเปลี่ยนใบเขียนคะแนนใหม่ให้ถูกต้อง
หลังจากนั้นก็ปกติอันนี้อันนี้อันนี้

นี่ดีนะเนี่ยถึงบอกไงว่ามันก็อาศัยแรงพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
ที่พอปิดหีบแล้วไม่ใช่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเฉย
คนที่ว่างก็ไปอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งเลย
ไปดูการนับคะแนนไปช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ